มาดูข่าวการเมืองกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะ
การเมืองท่านนายกรัฐมนตรีดีไหม?
ทำไมเครียด จังเลย เอามาตอนนี้เลยเหรอ? ยังไงคะ
ยังไม่ใช่หรอก คนหน้าเหมือนนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาเหรอ

ดังมากในโลกโซเชียล เ ดี๋ยวคุณดูว่าเหมือนขนาดไหนนะฮะ จริงค่ะ ว่าอยู่พรรคอะไรคะ พักผ่อนหย่อนใจ ท่านประยุทธ์ ท่านนายกประยุทธ์
กดื่ม ค่ะค่ะค่ะเชิญท่านนายก เหมือนไหมล่ะคุณผู้ชมฮะ

ใช่เลยเหมือนมากตอนยังไม่พูดนะคุณ

กลุ่มเลยล่ะ อะไรกลุ่มคะ ตามภาพเนี่ย

แต่ไม่ใช่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชากรึ่มนะ
นี่แหละครับคลิปไวรัลที่แชร์กันกระหึ่มในโลกโซเชียล
โดยเพจเฟซบุ๊คคนหาข่าวจิตอาสาได้นำมาโพสต์
พร้อมข้อความว่านายกเมาซะแล้ว
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในงานเลี้ยงสังสรรค์
มีเสียงเพื่อนถามว่าท่านนายกอยู่พักอะไรคะ
คนหน้าคล้ายนายกต้องย้ำหน้าคล้ายนายก
ตอบว่าพักผ่อนนอนหลับไงแล้วก็กลายเป็นเสียงฮากันลั่นเลย
ขณะที่ก็บอกว่าท่านนายกประยุทธ์นะคะ
นายกไม่เคยดื่มเหล้านะแต่วันนี้ท่านนายกดื่ม

จากนั้นเพื่อนก็คล้องแขนท่านนายกหน้าคล้ายไปอีกโต๊ะหนึ่ง
ทักทายพูดคุยกับคนในงาน
แล้วก็มีเสียงหัวเราะชอบใจของเพื่อนเก่าบอก
เออเหมือนจริงนะฮะ
คลิปนี้มีคนดูกว่า แปดหมื่น ครั้ง
แชร์ไปแล้วกว่า แปดร้อย กว่าครั้งนะฮะ
ไม่รู้ผู้สิทธิ์ทีมการเมืองเราจะเอาไปถามท่านนายกหรือเปล่า

นายกจะตอบว่าไงหรือว่าแชร์ไปไปแปะที่หน้าเพจของนายกหรือเปล่าไง